สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เกิดเหตุเขยโหดบุกยิงเมียพ่อตาแม่ยายและญาติรวมห้าศพ
ที่บ้านพักในตำบลพญาแมนอำเภอพิชัยจังหวัดอุตรดิตถ์
กล้องวงจรปิดภายในบ้านเห็นหน้าที่ยิงอย่างชัดเจน
ทำให้รู้ว่ามือปืนคือธีรพลปิ่นอมรเขยของบ้านหลังนี้
หลังก่อเหตุได้ขับรถหลบหนีไป
ตำรวจตรวจที่เกิดเหตุจุดแรก
พบศพน้ำพึ่งอินทรสิตแม่ยายของธีรพล
น้ำผาอินทรสิตฝาแฝดของแม่ยาย
และกระหนกวันอินทรสิตพี่สาวอีกคนของแม่ยายรวมสามศพ
ทั้งหมดถูกยิงด้วยปืนขนาดเก้ามอมอ
จุดที่สองพบศพวิรัตกิ่งแก้วพ่อตา
และกัญญารัฐกิ่งแก้วภรรยาของธีรพล

โดยศพของกัญญารัฐทับอยู่บนศพของวิรัต

เป็นคู่เขยของธิรพลที่อยู่ในเหตุการณ์
บอกว่าวันเกิดเหตุธีรพลมีปากเสียงกับกัญญารัฐอย่างรุนแรง
ก่อนชักปืนขึ้นมาขู่ฆ่าภรรยา
เมื่อพ่อตาเดินมาจึงถูกยิงเป็นศพแรก
ก่อนตามไล่ยิงภรรยาเสียชีวิต
จากนั้นขับรถยนต์ออกไปยิงญาติคนอื่นที่บ้านอีกหลัง
ชุดสืบสวนแกะรอยจนพบว่าหลังก่อเหตุ
ผู้ต้องหาหลบหนีไปที่จังหวัดพิศนุโลก
รถไว้ที่โรงแรมและยืมรถจักรยานยนต์แม่บ้าน
ขี่ไปทิ้งไว้ที่หน้าโรงลิเก
แล้วโบกรถกระบะที่ขับผ่านมาขอติดรถเข้ากรุงเทพ
แต่ขอลงระหว่างทางที่จังหวัดพิจิตร
ก่อนเดินทางหลบหนีมุ่งหน้าไปที่ชายแดนจังหวัดระนอง
กระทั่งถูกตำรวจและทหารจับกลุ่มตัวได้
ขณะหนีข้ามฝั่งประเทศเมียนมา
พร้อมของกลางอาวุธปืนพกสั้นขนาด เก้า มอมอ
กระสุน แปดสิบเก้า นัด และซองกระสุนปืน สาม อัน
ธีรพลสารภาพมีปากเสียงกับภรรยาและพ่อตาที่โรงจอดรถ
เรื่องทรัพย์สินที่ทุ่มเทให้ครอบครัวภรรยา
ขอให้พ่อตาโอนรถยนต์คืนให้
แต่ภรรยาและพ่อตาตอบกลับว่าให้ไปฟ้องร้องเอา

ธีรพลจึงใช้ปืนยิงพ่อตาและภรรยาจนเสียชีวิต
ก่อนตามไล่ยิงคู่เขยบาดเจ็บ
จากนั้นขับรถไปที่บ้านแม่ยายอยู่ห่างจากจุดแรกสามกิโลเมตร

และพี่สาวอีกคนของแม่ยายเสียชีวิตสามศพก่อนหลบหนี
พังกันไปเลยเนี่ยพ่อตาบอก อยากได้มึงก็ไปฟ้องเอาฝั่ง น้องเมียถือจอบเดินเข้ามาผมก็ ผมก็ชักปืนขึ้นมาแต่ผมยังพูดอีกคำนึงว่า ยังไม่ได้ยิงนะผมชักปืนผมว่า ตกลงจะเอาอย่างนั้นใช่ไหมอ่าแล้วผมก็ ครับ เห็นครับเขาบอกเอาดิ
เพราะว่าแต่ก่อนทะเลาะกันแค่ไหนผมก็ไม่เคยยิง เห็นครับ เห็นครับ พอผมชักผมก็ไม่พูดเลยผมยิงใส่เขาตาย ตำรวจสืบสวนขยายผลพบธีรพลถูกดำเนินคดีฉ้อโกง สามสิบ ล้านบาท เมื่อปี สองพันห้า
จากบาทหลวงที่จังหวัดชนบุรี
ต่อมาธีรพลรู้จักสนิทกับกัญญารัฐและครอบครัว

สร้างบ้านให้โดยใช้ชื่อภรรยาและพ่อตาทั้งหมด
รวมทั้งซื้ออาวุธปืนช่วงหลังธีรพลเงินหมด
ทวงเงินคืนจากภรรยาและครอบครัวแต่ถูกปฏิเสธ
ทำให้มีปากเสียงลงไม้ลงมือหลายครั้ง
อีกทั้งถูกครอบครัวผู้ตายขับไล่ดูถูกเหยียดหยาม
เครียดหันไปพึ่งพายาเสพติดจนเกิดอารมณ์คุ้มคลั่ง
ข่มขู่ฆ่ายกครัวหลายครั้งจนก่อเหตุในที่สุด
คดีนี้สารดีกาพิพากษายืนตามสารอุทธรณ์ประหารชีวิต